นนทบุรีลูกจ้างสาวชาวลาวตกอกตกใจเพราะงูเหลือมตัวใหญ่เข้าบ้าน

ไปที่บ้านหลังนี้กันก่อนบ้านเลขที่สอง

หกหก ว้าย ว้าย ชัดมากใกล้มากตกใจ

โอ้โห ขนลุกเลยอะ
ที่นี่คือชุมชนละภาวันหนึ่งตะบนบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
เจ้าหน้าที่อาสาป้องกันภัยได้รับแจ้งจากชาวบ้านให้ไปจับงู
ก็ไปแล้วฮะเพราะงูตัวนี้มันใหญ่ซะละเกิน

เจ้าหน้าที่มาถึงก็ใช้ห่วงท่อรัดหัวงู

แล้วที่เห็นมันหยดติ๋งเนี่ยนะ ฉี่มันนะครับ อะไร
มันตกใจฉี่ราดอุจจาระเรียราด ดงสงสารคนจับ อันนี้ก็สงสารค่ะ
ครับเนี่ยฮะเละเทะไปหมดเลยฮะ เออเอาก็ว่ากันไป

คุณลักษณ์งามขำเป็นลูกจ้าง

บอกว่าพบงูเหลือมขนาดใหญ่
นอนขดอยู่ตรงหัวเสาตรงท่อปลาปลาภายในบ้านพอดี

คาดว่าน่าจะโดนงูเหลือมตัวนี้เหมือบไปแล้ว
แล้วเมื่อเหมือบไปแล้วมันก็คงจะไปไหนไม่ได้
ก็คงจะขดรออยู่ตรงนี้อยู่พักใหญ่

แต่ว่ามันก็ไม่มีพุงป่องไม่มี
อาจจะย่อยไปแล้ว

ก็มาทำการจับมันแล้วเดี๋ยวเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ห่างไกล

ไปไปเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย